มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันหน่อยนะคะ
ไปดูเที่ยวแรกกันก่อนเลยเป็นอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลัก
ถลายตกใต้ทางด่วนรามอินทาอาจนรงค์ค่ะ
ก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เป็นเหตุการณ์รถกระบะเสียหลักพลิกคว่ำ
ใต้ทางด่วนรามินทาอาจนรงค์ค่ะ
บริเวณถนนเรียบทางด่วนประดิษฐ์มนุธรรม

จุดเกิดเหตุช่วงเลยจุดกลับรถ
ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทะเบียน หนึ่ง ทพ สคศเก้าหกศูนย์หก กรุงเทพมหานคร
เสียหลักพลิกคว่ำตกลงข้างทาง
ในลักษณะคือเนี่ยนะคะล้อชี้ฟ้าแบบนี้แหละค่ะ

นายสุกเกษมเพชรรื่นคนขับ
ที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังนำอะไหล่ของเครื่องทำความเย็น
จากบริษัทพัดกลจำกัดในซอยกิ่งแก้วย่านบางนา
เพื่อไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดสมุทรสาคร
ขณะที่ตัวเองยูเทิร์นคือกลับรถ
และกำลังจะชิดซ้ายเพื่อที่จะไปขึ้นทางด่วน
ก็มีรถวิ่งตามหลังมาด้วยความเร็ว

ก็เลยทำให้รถเสียหลักชนกับขอบข้างทางแล้วก็พลิกคว่ำ
ตำรวจสนโชคชัยตอนนี้บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุ
แล้วก็ตอนนี้เร่งระบายรถด้วยนะคะเพราะว่า

รถก็ติดเป็นทางยาวเลยค่ะ
มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับไปต่อกันที่
ฉะเชิงเซาเกิดอุบัติเหตุ
รถพ่วงสิบแปดล้อเบียดกับรถบรรทุกหกล้อ
จนรถเสียหลักไปเฉียวชนกับรถเก่งที่ขับตามหลังมา
รถเก๋งตกข้างทางหงายอยู่แบบนี้แหละครับ
เหตุเกิดบนถนนเทพรัฐช่องทางคู่ขนานขาเข้าชนบุรี
เหตุการณ์นี้ทำให้นายพร้อมยศถามริยะอายุสามสิบปี
คนขับแล้วก็นางสาวละลิตาสังพันธ์อายุยี่สิบเก้าปี
ภรรยาที่ตั้งคันหกเดือนก็บาดเจ็บทั้งคู่ด้วย
นายสนั่นวงทองอายุยี่สิบหกปีคนขับรถบรรทุกบอกว่า
ขณะขับอยู่เลนซ้ายเนี่ยพอจะเปลี่ยนไปเลนขวา
ก็มีรถพ่วงสิบแปดล้อขับแซงมาแซงซ้ายนะฮะแล้วก็ไปเฉียวกระจก
แล้วก็หักหลบด้วยความตกใจทำให้รถไปเฉียวชนกับรถเก่งที่ขับมาเลนขวา
แล้วก็เสียหลักตกข้างทางแบบนี้นะฮะ
หลังเกิดเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อขับหลบหนีไปตามเคยนะครับ
ไปดูที่จังหวัดตรังกันหน่อยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งอุบัติเหตุแล้วก็ที่ตรังเนี่ยมีคนเสียชีวิตด้วยนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองตรังได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีรถยนต์เนี่ยชนเข้ากับต้นไม้บนเกาะกลางถนน
สายตรังปะเหลียนค่ะ ที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะพบสภาพรถจิ๊บเนี่ยด้านหน้าคือพังยับเยินเลย

มีนายอำนาจจู่ห้องอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นคนขับรถ

นางสุจิรากายยาวอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเป็นภรรยาเล่าบอกว่านั่งรถมากับสามีคุยกันมาตลอดทางแล้วค่ะ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุนายอำนาจพูดขึ้นมาว่าเอ้ย พูดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มีอาการวูบหมดสติไป
ทำให้รถเสียหลักพุ่งขึ้นไปบนเกาะกลางแล้วก็ชนเข้าไปกับต้นไม้จนกระทั่งเสียชีวิต
สาเหตุคาดว่าน่าจะเป็นโรคประจำตัวกำเริบก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้นเนี่ยนะคะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดชนบุรีค่ะตำรวจเข้าตรวจสอบร่างของนางสมคิดประสิทธิ์สุข
อายุ เจ็ดสิบ ปีนอนเสียชีวิตบนถนนสุขุมวิทช่วงหน้าแขวงการทางชลบุรีนะคะ
ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างมีร่องรอยถูกเฉียวชน
สอบถามนายนัทกฤษศรีพัฒน์เอกอายุ สี่สิบแปด ปีคนขับรถกระบะอ้างบอกว่า
ขับรถมาทางตรงผู้ตายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างยูเทิร์นกลับเข้าเมืองชลบุรี
แล้วก็ตัดหน้าเข้าเลนซ้ายทำให้ตัวเองเฉียวชน
จนกระทั่งรถพลิกคว่ำแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วย
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าจะขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ